เอาไปดูเรื่องนี้ไม่แน่ใจไม่น่าจะมีกล้องวงจรปิด

ก็ต้องลองดูลองดูลองดูว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
เพราะว่าคุณท็อฟฟี่นักแสดงและนักร้องวงสามบาทห้าสิบ

บินชวัดเฉวียนไปมาบริเวณเหนืออ่างเก็บน้ำทรายทองจังหวัดนครนายก

คุณผู้ชมจะเห็นเหมือนเขาไหมไปดูภาพนี้

หนึ่ง สอง ตามวงที่ปรากฏนี้เลย

ถ้าคุณดูคุณคิดว่าเป็นอะไร

คือถ้าอยู่อีสานก็กระสือเหรอ?

หรืออะไรอย่างนั้นหรือเป็นโดรนล่ะหรือยังไง

มันก็ต้องคือจานบินใช่ไหม
ชื่อไงแต่คุณท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบหรือว่าชื่อจริงคือนายศิวดลจันทเสวีเขาถ่ายแล้วก็ซูม อะไรไหนปรับให้มันชัด

เหมือนเราก็ไม่เคยเห็นของจริงถูกไหม เหมือนในหนัง

คดีก็ว่ากันไปลักษณะมันเหมือนเป็นเหมือนจาน
มีไฟเป็นวงกว้างเป็นวงรีแบบนี้นะ

ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเวลาตีสี่สี่สิบห้านาที
ท่ามกลางสายตาของคณะที่ไปเฝ้าดูปรากฏการณ์นี้กว่าสามสิบคน
โดยแสงที่เห็นเนี่ยก็เป็นแสงวิบวับนะคะ
มีอยู่สามลำหายไปบินมาสว่างวาบสักครู่หนึ่งแล้วก็บินหายไป
ดูคลิปแล้วเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์คุณท็อฟฟี่กันหน่อยค่ะ

วันนี้มีเรื่องที่น่ายินดีและน่าตื่นเต้น
แล้วก็เชื่อว่าทุกๆท่านที่ติดตามเรื่องนี้อยู่รอคอย
คลิปครับ คลิปวิดีโอที่ผมไปเฟ้นหามาจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้
ผมได้มาประมาณ สองถึงสาม คลิป หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
ผมพยายามเฟ้นหาหลายต่อหลายคลิปผมเจออยู่สองสามคลิป
แล้วเดี๋ยวคุณดูกันว่ามันคืออะไร
อยากให้เห็นกับตาตัวเอง
สาบานต่อหน้าไฟต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ว่าคลิปที่คุณจะเห็นต่อไปนี้เป็นคลิปของจริง
ไม่มีการตัดต่อหรือเพิ่มเติมใดเข้าไปในคลิป
นอกจากการปรับแต่งสีและซูมเข้าไปให้เห็น
อืม สวัสดีครับท็อฟฟี่สาม

คือไม่ใช่แค่คุณท็อฟฟี่บอก
ทีมข่าวเราทราบดังนั้นลงพื้นที่ไปยังอ่างเก็บน้ำทรายทอง
ที่บ้านวังรีตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก
พบว่ามีป้ายติดประกาศเอาไว้เรื่องของมาตรการการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
แล้วก็กำหนดเวลาเปิดปิดอ่างเก็บน้ำคือแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
เงื่อนไขเรื่องการห้ามดื่มสุราห้ามกางเต็นท์ห้ามนำยานพาหนะขึ้นมาบริเวณนี้ด้วย
ทีมข่าวของเราก็นำอากาศยานไร้คนขับขึ้นบินสำรวจพื้นที่โดยรอบค่ะ
ก็เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่มีเขาล้อมรอบสวยนะ

ส่วนด้านในลึกเข้าไปเนี่ยจะมีรีสอร์ทเอกชนปลูกอยู่ด้านในด้วยนะคุณผู้ชม
ขณะเดียวกันทีมข่าวของเราก็พยายามไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นแสงไฟหรือเปล่าหรือจะเป็นเครื่องบินอะ
เป็นโดรนหรือเป็นการแสดงโชว์ไฟที่คนที่เขาอยู่บนเขาเขาฉายขึ้นมาหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตและการให้ข้อมูลจากคนในพื้นที่
ส่วนข้อเท็จจริงการพิสูจน์อะไรตอนนี้ยังไม่มีนะ
แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้อะเนอะ หรือเปล่า
ไม่รู้อะคุณ นะฮะเพราะมีหลายท่านเขาก็เชื่อแบบนี้นะคุณดิวเดอะสตาร์เขาก็เชื่อ
เขาเคยถ่ายภาพได้คุณพีชทองเจือเขาก็ชื่ออะไรแบบนี้เขาศึกษากันมานะครับก็